ในช่วงนี้ขอเอาใจเหล่าแฟชั่นนิสต้ากันก่อนเลยนะคะ
สำหรับแฟชั่นฤดูใบไม้ผลิ สองพัน

ใช่แล้วซึ่งสาวชมพู่ก็ได้เกาะติดขอบรันเวย์
กรุงปารีสมหานครแห่งโลกแฟชั่น
เพื่อร่วมชมโอกูตูแฟชั่นวิก
โดยในวันนี้ค่ะเรามีภาพสวยมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย
พู่อารยา แถมยังพ่วงตำแหน่ง brand ambassador นิตยสาร L'Officiel Thailand ครั้งนี้สาวชมพู่จึงมีภารกิจไปอัปเดตคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิ สองพันสิบหก ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เพื่อเกาะติดรันเวย์แฟชั่นโชว์ Haute Couture Fashion Week ที่เลิศที่สุดของโลกแฟชั่น ประเดิมโชว์แรกกับแฟชั่นโชว์ของเวอร์ซาเช่
แฟชั่นนิสต้าอย่างชมพู่อารยา
ก็แต่งตัวสวยมาในชุดกระโปรงคอเต่า
เล่นเลเยอร์สีเหลืองสดจากเวอร์ซาเช่
เพิ่มความเก๋ด้วยการจับคู่กระเป๋าสะพายสีดำจากแอร์เมส
เข้ากับบูธส้นสูงแบรนด์คริสเตียนลูบูแตง
แจ็คเก็ตเรสสีครีมละมุนตาเข้ากับหมวกปีกกว้างสีขาว
เพื่อเตรียมเฉิดฉายเคียงข้างเซลปคนดัง
ทำเอาสื่อจากทั่วโลกต่างจับจ้องนางเอกชื่อดังจากเมืองไทย
จนตามมาเก็บภาพกันคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
สาวมั่นชมพู่อารยาก็เลือกจำสูตรปักเลื่อมผ่าหลัง
ส่องประกายความงามเคียงข้างฟอนโร
ปิดท้ายด้วยโชว์ของแบรนด์สุดโปรดของสาวชมพู่

โดยเธอปรากฏตัวในชุดเรสกระโปรงยาว
เล่นเลเยอร์ระบายลูกไม้สีขาวแสนหวาน

ลุคนี้ของชมพู่บอกได้เลยว่า
สวยงามราวกับเจ้าหญิงซะเหลือเกินค่ะ